ส่วนใครที่ที่กำลังจะแต่งงานแล้วอยากจะเห็นประเพณีที่ไม่เหมือนที่ไหนนะคะคุณผู้ชมมีที่หนึ่งเนี่ยจะมาเล่าสู่กันฟัง
อยู่ที่เพชรบุรี ว่ากันว่าเป็นประเพณีเป็นการแต่งงานแบบหนึ่งเดียวในโลก ไม่เหมือนใครแน่นอนคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่ามีความแปลกตาขนาดไหน
ไปอย่างด่วนเลยจ้า นี่เลยนะคะที่วัดนาพรมตำบลนาพันสามอำเภอเมืองเพชรบุรี
ที่นี่ค่ะเขาจัดงานประเพณีแต่งงานบนหลังเกวียน อ๋อ คุณใบตองเคยไปมาแล้ว
งานแต่งที่ใดเนี่ยน้องใบตองเขามักจะได้เป็นแค่ แขกรับเชิญ
ก็เลยไปมันทุกงานเลยครับ ต้องไปเพื่อดูงานก่อนนะ

งานนี้เนี่ยนะเขาจัดเป็นปีที่สาม
จัดเพื่อต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทยนี่แหละ
โดยประเพณีนี้นะคะถือว่าเป็นประเพณีโบราณ

ปีนี้คุณผู้ชมมองดูนะโอ้โห
คู่รักแต่ละคู่จัดเต็มกันมาเลย
แล้วก็มากันกว่ายี่สิบคู่ครับ
งานนี้ค่ะไม่ใช่แค่มาจดทะเบียนมาแต่งงานบนหลังเกวียนเท่านั้น
ยังมีกิจกรรมให้มาทำร่วมกันด้วย

ต้องมากวนกะละแม อ๋อกวนกะละแม
ใช่แล้วค่ะเรียกว่าโอ้โหทำกิจกรรมกันสร้างความรักความสัมพันธ์กันอย่างดีงามทีเดียวนะคะ
โดยพิธีจะเริ่มตั้งแต่การแห่ขบวนเกวียนของคู่รักจำนวนกว่า ยี่สิบ เล่มนะคะ
แห่มาพร้อมกับขบวนขันหมากขบวนกลองยาวแตรวงขนมหวานต้นกล้วยต้นอ้อย

พอมาถึงวัดนาพรมก็จะมีการคล้องพวงมาลัยให้คู่บ่าวสาว

จากนั้นก็มีพิธีกวนขนมโบราณอย่างกวนข้าวเหนียวแดงกวนกะละแม่นั่นแหละ
เสร็จแล้วก็มีการหลั่งน้ำสังให้กับคู่บ่าวสาวเพื่อความเป็นสิริมงคล
เขาบอกว่าการกวนกะละแมกวนข้าวเหนียวแดงเนี่ยนะ
เหมือนแบบว่าให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาร่วมกัน
กวนให้รู้สึกว่าเหมือนเราได้มีความสัมพันธ์กันในครอบครัวค่ะ
ให้มีความแบบขยันขันแข็งทำงานบ้านได้อะไรแบบนี้
ว่าการกวนเนี่ยมันก็เหมือนการนำส่วนประกอบต่างมารวมกัน

ใช่แล้วกว่าจะกวนผลไม้หรือกวนของนมหวานหรือกวนน้ำตาล

มันใช้เวลาใช่ไหมล่ะชีวิตคู่ก็เหมือนกัน

ทนนะทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ต้องทน
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม

พระเอกลิเกยังมาตำข้าวเลยค่ะคุณ
คู่รักชูชกกับนางมิตดา
ปีนี้มีหลากหลายนะสนุกสนานนะ
ฝรั่งกับคนไทยก็มีเห็นไหม
โอ้โหหลากหลายจริงถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณ
ของชาวเพชรชบุรีที่แปลกตาหาดูได้ยากแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วย

ปีหน้าเขาจัดอีก จะเป็นการสืบทอดให้ลูกหลานได้มาเห็นวัฒนธรรมดีแบบนี้กันด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วคือจริงประเพณีนี้นะคะเป็นประเพณีแบบโบราณมาก

แล้วก็มีการรื้อฟื้นมาเพื่อที่จะสืบสารประเพณีนี้

คือดิฉันก็ไปสัมภาษณ์แบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เขาแต่งงาน
เขาบอกว่าคือเขารู้สึกว่าเขาอยากแต่งงานแบบนี้
เพราะว่ามันได้แบบเรียนรู้ซึมซับของวัฒนธรรมของบ้านเขา
ใช่ไหมแล้วที่สำคัญคือมันไม่มีที่ไหนในโลกที่เป็นแบบนี้

ใช่แล้วคือไม่ใช่แค่มีฝรั่งต่างชาติเท่านั้นนะคุณ
เด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวอะ เขาก็สนใจที่จะมาแต่งงานบนหลังเกวียนแบบนี้เหมือนกัน อืม ค่ะ อืม
นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียอีกหนึ่งสถานที่นะ
คิดกันเอาไว้คิดเอาไว้แต่เนิ่นว่าที่ไหนดีอะไรยังไงนะ
ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วเตรียมที่จะแต่งงานในปีหน้า
หรือว่าอะไรยังไงก็ว่ากันได้เพราะเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ